จะได้หายเป็นบ้าสักทีหนึ่งคือมันมีการวิจารณ์กันแซ่ดและพิธีแก้กรรมแบบใหม่เนี่ยใช้ฝ่าเท้าเนี่ยลูบหน้าถีบหลัง

หีบหลัง อยากให้แก้มดำอยากให้สองสองข้างอย่างนี้
ฉันจะจับเธอไปก่อนเขาอยู่ที่ไหนเนี่ย

อาจารย์ชื่ออาจารย์เอตาทิพย์
พี่เคยไปหาอย่างคนนี้ยังไม่รู้จักใช่ไหม

คือมันเป็นคลิปวีดีโอที่เมื่อวานมีการแชร์กันในโลกออนไลน์เยอะเหลือเกินฮะ
เป็นความเชื่อศัยศาสตร์สุดแปลกเลย
ออนไลน์ตอนนี้ตื่นว่าเฮ้ยมันคืออะไรกันแน่
มันแชร์กันมหาศาลเลย
เป็นคลิปบาธาบำบัด

บาทาของหมอคนที่ชื่อนี่ใช่ไหม บาทาบำบัด

คือวิธีของเขาเนี่ยจะใช้ฝ่าเท้าเหยียบตามจุดต่าง
ซึ่งโอเคล่ะเชียงใหม่มีเว้ย

เชียงใหม่เนี่ยเขามีเป็นภูมิปัญญาชาวบ้านคุณจำไม่ได้เหรอ
ที่ต้องเอาเอาเท้าไปอังกับไฟ
อันนั้นเป็นวิชาโบราณ เขาจะเหยียบไปบนคาน เป็นวิชาโบราณ

แล้วก็จะใช้ฝ่าเท้าเหยียบไปที่แผ่นหลัง
แล้วก็กระแทกปั๊กสองข้าง

แอนเด่นเนี่ยแอนเด่นเนี่ยก็จะทำน้ำมนต์

เอาเท้าลงไปคนไหม

บางคลิปอาจารย์ก็จะให้ลูกศิษย์นอนลาบลงกับพื้น
แล้วก็ใช้ฝ่าเท้าเนี่ยครอบไปบนหนังหน้า
หนังคือแค่หลังกับหน้า
เอออาจารย์เอตาทิพย์บอกอย่างนี้

รักษาความเจ็บปวดและบำบัด

มันจะไปรักษายังไงวะเอาเท้าลูบหน้า

คนเขาก็พูดเลยว่าแม่งมงาย

มันไม่สามารถรักษาเจ็บป่วยได้จริงหรอก

พิธีอย่างน้อยก็จะทำให้ผู้มารักษาเนี่ย

อันนี้คือ เป็นความเชื่อส่วนบุคคลถ้า

ตอนนั้นที่เอสุปชัยปากเบี้ยวถือกระเป๋าเยอะไปแล้วหนักมา

แล้วก็มาเหยียบหน้าเหยียบหลังเหยียบบ่าเหยียบอะไรเราอย่างนี้
ได้หน้าที่หน้า อันนั้นไม่มี หน้าไหม้ก็มีอันเนี้ยแหละ ก็พังสิ
ตริวิชาเอออาจารย์
ทิพย์ จังหวัด คุณแองจี้ อยู่ที่ไหน คุณแองจี้น่ารักค่ะโอ้เขาคิดเองนะเขาบอกช่วยอ่านให้หน่อยค่ะ
จริงๆเดี๋ยวเย็นๆมันก็ไม่มีแรงแล้วเนี่ยวันนี้
ช้างตายทั้งตัวเอาใบบัวมาปิดนี่ไง
สานใต้ฝนตกทั้งวันทั้งคืนใจมาลำ

เอาเขาไม่บอกมาเดี๋ยว เดี๋ยวคนก็ไปหาแล้วว่าอยู่ที่ไหนคนไปเยอะเดี๋ยว เอามามูไหม

แนบหน้าเธอก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน